สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกษสมนะครับ
สร้างประวัติศาสตร์คว้าตัวไปฟุตบอลโลกสมัยที่สองติดต่อกัน
แต่ก็มีเสียงสะท้อนจากนักเตะหลายคนนะครับ
ที่อยากจะรับราชการเพื่อความมั่นคงในอาชีพครับ
ดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
เตรียมมอบเงินรางวัล สามสิบห้า ล้านบาทให้กับทัพชาบาแก้ว
ในช่วงเย็นวันนี้นะครับเวลา สิบแปด นาฬิกา
อาคารเมืองไทยประกันภัยถนนรัชดาพิเศษ
หลังคว้าสิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันสิบเก้า
ที่ประเทศฝรั่งเศสถือเป็นฟุตบอลโลกสมัยที่
ต่อจากปี สองพันสิบห้า ที่ประเทศแคนาดา
อย่างไรก็ตามนักเตะหลายคนโดยเฉพาะกลุ่มที่อายุเกิน สามสิบ ปี
อาจเลิกเล่นหลังจบฟุตบอลโลกในเดือนมิถุนายนปีหน้า
ยังไม่ค่อยมีความมั่นคงในชีวิตนะครับ
เป็นพนักงานของเมืองไทยประกันภัยเพื่อช่วยเหลือเรื่องรายได้
ฝากให้ผู้หลักผู้ใหญ่หาทางช่วยเหลือ
นะครับเช่นการบรรจุเข้ารับราชการตำรวจหรือทหาร
เหมือนนักกีฬาประเภทอื่นที่สร้างชื่อเสียงในเวทีโลก

คว้าแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ไฟเวทของสภามวยโลก
ก่อนป้องกันแชมป์ได้ถึงสองครั้ง

สามารถแบบว่า ดูแลพ่อกับแม่ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวเองในยามที่แก่เท่าค่ะ ส่วนวงการฟุตบอลต่างประเทศนะครับเลโอเนลเมสซี่
ซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติอาเจนติน่าจากสโมสรบาเซโลนา
ได้รับการตัดสินจากสารสูงของยุโรป
ว่าสามารถใช้ชื่อนามสกุลของตัวเองในการขายสินค้าเกี่ยวกับกีฬาได้
หลังจากชนะคดีที่ยืดเยอะมานานถึงเจ็ดปีนะครับ
โดยมาซี่เจ้าของแบรนด์จักรยานของสเปน
ส่งคำร้องไปยังกรมทรัพย์สินทางปัญญาแห่งยุโรป
พร้อมระบุว่าชื่อแบรนด์ของเมซี่ออกเสียงคล้ายกับชื่อแบรนด์ของพวกเขาที่มีมาก่อน
แต่สารตัดสินว่าเมซี่สามารถจดทะเบียนเป็นเครื่องหมายทางการค้าได้
เนื่องจากเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงระดับโลกครับ